เอาอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าเราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงได้เหมือนลิงตัวนี้
อาจจะถูกสอนมาว่าเอ๊ะให้ขับขี่มอเตอร์ไซค์
และถ้าเกิดเราสอนสัตว์เลี้ยงของเราให้รู้จักข้าวของเครื่องใช้ในบ้านได้

น้องกำลังสงสัย ว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันคืออะไร
ทำไมมันระเบิดได้ อยู่อยู่ยืนอยู่ดีๆแล้วมันก็ปุ้งอยู่นานนะ
ปุ้งใส่หน้าค่ะตกใจค่ะ
ตอนนี้หางจุกไปแล้วค่ะ เอ็นดูนะคะเจ้าเหมียวกระโดดหนีตัวโยนกันเลยทีเดียว ครับ
เราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงของเราให้รู้จักเข้าของเครื่องใช้ในบ้านได้

มันจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจกับเสียงอะไร
บางทีเสียงอะไรอะ

ติ้งบ้างเสียงอะไรต่าง

ใช่แล้วมันจะได้รู้ว่าเอ้ย

ไม่ต้องไปกัดรองเท้า
รองเท้าอย่าคาบไป

อันนี้คือกำลังบอกสัตว์เลี้ยง
ใช่ถ้าเกิดว่าเราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงได้

รองเท้าอย่าเอาไปกัดเล่น

มันรู้สึกไง มึงขึ้นหรือจะหักเอาทีนี้
มันเขี้ยวไม่รู้จักเหรอ อ๋อ สงสาร

อืม